เรื่องของการแห่เทียนเข้าพรรษาหลายพื้นที่นะครับ
ปีนี้เขาจะมีเอาสัตว์ต่างมีม้ามีวัวมีเกวียนนะ
พาไปดูแต่ละจังหวัดทั่วประเทศไทยกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ก็เป็นประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา
อันนี้เป็นขบวนวัวเทียมเกวียนครับ
จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในพื้นที่ตำบลท่าแรง

ก็คือเอาวัวมาร่วมขบวนแห่เทียนแบบนี้
ปีนี้ชาวบ้านได้มีการจัดริ้วขบวนวัวเทียมเกวียนหนึ่งร้อยสามสิบห้าเล่ม
ใช้วัวสองร้อยเจ็ดสิบตัว
เกวียนแต่ละเล่มนั้นมีการตกแต่งอย่างสวยงาม
ดูสิฮะก็มีอะไรอะ
ต้นมงต้นไม้ไปแต่งทำสีสันเอาผ้าไปผูกนะครับ
ก็แห่กันตั้งแต่สนามหน้าเทศบาลตะบนท่าแรง
ก็เป็นการแห่เข้าไปที่วัดนะครับ
ส่วนที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ

คักไปด้วยชาวบ้านที่มาร่วมงานบุญประเพณีวันเข้าพรรษานะคะ
นี่งานแห่ม้าเต้น
ทอดกันมายาวนานกว่า แปดสิบสาม ปีแล้วค่ะ
เขาจัดทุกปีเราก็เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูทุกปี
เหนื่อยหรืออะไรม้าเหนื่อยหรือเปล่า
นางรำก็มานะแต่งตัวสวยงามเลย
ประชันลีลาการไล่รำแข่งกับหมาเต้นอีกกว่าเจ็ดสิบตัว
ก็มีทั้งความคลึกคลื้นสนุกสนานแล้วก็มีรอยยิ้ม
และความประทับใจให้กับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่พบเห็นด้วยนะคะ
หลายคนเขาก็ตั้งใจมาร่วมทำบุญกันเยอะแยะเลย
สัตว์มันก็ชอบทำอะไรให้เรายิ้มได้แบบนี้เนาะ

เต้นด้วยอะระวังมันดีดอันนี้จะดีดหรือเปล่า

เอาไปต่อที่จังหวัดชนบุรีครับ
สวนนงนุษย์พัทยาจัดริ้วขบวนแห่เทียนพรรษาอย่างยิ่งใหญ่

รวมทั้งจัดการแสดงออนซอนฟ้อนอีสาน
เอาใจนักท่องเที่ยวนับพันคนที่ไปร่วมงาน
ที่ขาดไม่ได้ก็คือขบวนช้างแสนรู้

ไปร่วมสร้างสีสันแบบวิถีไทย
แล้วก็สร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก

แล้วก็ตามด้วยริ้วขบวนการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน
เพื่อสื่อถึงประเพณีอันดีงามของชาวพุทธนั่นเอง

เขาก็แห่ไปชมการแสดงแสงสีเสียง
ชมความงดงามของขบวนแห่เทียนพรรษา

จัดกันอยู่ที่หน้าวัดศรีอุบลรัตนารามค่ะ
ประชาชนไปดูกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
ปีนี้มีต้นเทียนพรรษาห้าสิบสามต้นด้วยกัน

ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการประกาศผลการประกวด
เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปแล้ว
ประเภทแกะสลักรางวัลชนะเลิศเนี่ย
ได้แก่วัดผาสุการามค่ะ
ส่วนประเภทติดพิมพ์รางวัลชนะเลิศ
ก็เป็นของวัดศรีประดูกนะคะ

ที่อุบลนะนะเออสวยงามดีนะครับ